พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาอยากจะลองพิสูจน์ดูว่า
เออหัวแข็งหรือเปล่า
เคยไปเห็นคนที่เขาแบบขายทุเรียนอยู่ที่จันทบุรี

ใช่ที่จันทบุรีเนี่ยเขามงทุเรียนกัน
หนุ่มคนนี้บอกเดี๋ยวผมจัดให้

จัดให้แล้วเป็นยังไงไปดูนะฮะ รออะไรมงดิรออะไรอะรออะไรอะ ของแท้เลือดไหล เฮ้ยเลือดไหล

เห็นไหมนี่เขาให้เพื่อนลองโยนทุเรียนมาจะมงเข้าเข่ง

ครับผมมงแล้วจัดให้เลยเรียนหมอนทอง

ดูสิดูสิเห็นไหม
ทำไมอะเดี๋ยวทำคอนเทนต์ขายทุเรียนป่ะเนี่ย

คือทีแรกน้องเนี่ยเขายอมรับว่าเขาก็ตั้งใจถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ในการหม่งทุเรียน
ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะโอ้โหถึงขั้นเลือดขนาดนี้

ลองไปดูก่อนมันมันกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้มันหายแล้วแผลข้างนอกแต่ข้างในไม่รู้จะเป็นยังไง
โพสต์คลิปเอาไว้บอกสุดจัดแตกแล้วแอนตาซินไม่จ่าย
เจ๊แอนเจ้าแม่ทุเรียนจ่ายเองของดีสละบุรีนี่ฮะ
โอ้โหเด็กหนุ่มสองคนโยนทุเรียนให้หม่งกัน คนโยนยังไม่เท่าไหร่
ชาอยู่มันชาอยู่ สักพักนึงเนี่ยเลือดไหลเต็มหน้าเลยบอก
เลือดของแท้ครับผม โอ้โหดูสิท่านผู้ชมฮะ

แล้วก็สงสารเขาก็คงไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้

อยู่ตลาดวงทองที่ถนนสุดบรรทัศน์
ที่ใช้หัวหม่งทุเรียนอะ นี่ฮะ
เอกพันธ์วันนี้ก็ยังมาทำงานเหมือนเดิมนี่เอกพันธ์
คือเอกพันธ์เนี่ยบอกกับเราว่าผมก็ยอมรับ
ว่าตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจทำคอนเทนต์
เห็นรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ขายทุเรียนอยู่ที่จันทบุรี

ตอนที่ไปเที่ยวสวนทุเรียนเขา

ระหว่างหัวกับทุเรียนเนี่ยอะไรมันจะแข็งกว่ากัน
อันนี้คิดคิดจริงเหรอคะ?

มีอยู่เจ็ดแปดรูฮะนี่ฮะไม่ได้ไปหาหมอนะ
เขาบอกเขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นกันแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมออะไร

ทำไปก็อยากลองทำดูเล่นนะ

ทำคอนเทนต์ตามพวกรุ่นพี่ที่จันทบุรีครับผม

เขาไปเที่ยวสวนสวนทุเรียนครับผม

ผมก็เลยอยากลองดูว่าระหว่างทุเรียนกับศีรษะเนี่ย

ผลสุดท้ายก็ทุเรียนแข็งกว่าครับผม

เจ็บครับผมก็ได้แผลมา หกถึงเจ็ด รูครับผม

ซีซั่นของทุเรียนหมดไปถ้าซีซั่นมะพร้าวมาล่ะ
คนที่เห็นคลิปนี่หลายคนก็มาเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจ
บางคนตำหนิต่อว่าก็มีว่าโอ้โหไม่น่าจะไปเล่นอย่างนี้เลยมันแหม
บางคนก็บอกคราวหน้ามงมะพร้าวให้หน่อยนะ

โถ อย่าเลยฮะอ่า
เดี๋ยวจะไม่โชคดีเหมือนเอกพันธ์นี่ผมถือว่านี่ยังโชคดีนะ

ไม่แต่ว่าจริงก็อยากให้เขาไปตรวจอย่างละเอียดหน่อยเพราะว่ามันแรงกระแทกนะ
คือมันมันไม่ใช่ว่าเราไปหม่งใส่ทุเรียนแต่ทุเรียนมันพุ่งเข้ามาด้วยเพราะว่าเขาโยนโยนเพื่อจะหม่งแบบฟุตบอลอะไรอย่างนั้นไง
เออเดี๋ยวมันเผื่อบางทีมันกระทบกระเทือนหรือมันมีอะไรไปเช็คหน่อยเถอะ
น้องก็อย่าไปทำตามแบบนะครับเพราะว่าเขาเอาลงไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไปทำนะฮะ